เหตุการณ์แรกที่จะมารายงานให้ได้ฟังกันเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องเตือนคุณผู้ชมเป็นอุทาหรณ์นะครับ
นั่งรถบางทีนั่งสองแถวต้องระวังบางทีเราก้มหน้าเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่
ไม่รู้เลยว่าคนฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นโจรจ้องจะขโมยโทรศัพท์เรานะฮะ
หนุ่มนักศึกษาคนนี้ครับนั่งรถสองแถวจะกลับบ้านแถวนนทบุรี
มีผู้ชายคนหนึ่งนั่งอยู่ตรงข้ามไม่รู้ว่าเขาเป็นโจรครับจู่
เอาคัตเตอร์มากรีดที่หน้าที่คอที่แขนเป็นแผลนี่เวอะหวาดเต็มไปหมดเลย

แต่ว่าโชคดีนะคนขับสองแถวเขาเห็นจากกระจกมองหลังค่ะ
ช่วยกันแล้วคนที่เป็นคนอยู่แถวนั้นก็ช่วยกัน
เอาตัวส่งโรงพยาบาลแล้วก็ช่วยกันจับกลุ่มคนที่ก่อเหตุเอาไว้ได้คุณผู้ชม
แต่ว่าใบหน้าของหนุ่มคนนี้ก็เป็นแผลเต็มไปหมดเลยอะครับ
นะมีผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่าอัญชาลีก็มีการโพสต์เรื่องราวบอกว่า
ญาติของเขาเนี่ยชื่อว่านายพงศธรปริวัณตาอายุยี่สิบปี
เป็นนักศึกษาสถาบันพระจอมเก้าพระนครเหนือครับ
ถูกคนร้ายใช้มีดคัตเตอร์ทำร้ายนะกรีดใบหน้าครับที่คอที่แขนเป็นแผลเต็มไปหมดเลย
เขาต้องการจะเอาโทรศัพท์มือถือที่นั่งเล่นอยู่เนี่ยไป
เหตุการณ์มันเกิดเมื่อวานตอนสักสามทุ่มได้นะฮะ
ระหว่างผู้เสียหายเนี่ยนั่งสองแถวสายท่าน้ำนนบางบัวทองจะกลับบ้านครับ
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะไปถามกับตำรวจพนักงานสอบสวนสภบางศรีเมืองก็บอกว่า
วันเวลาที่เกิดเหตุเนี่ยตำรวจก็ได้รับแจ้งนะ มีเหตุการณ์ชิงทรัพย์เกิดขึ้นที่บริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อสามแยกบางสีเมืองถนนบางกรวยไซน้อย
ที่ตะบนบางกลางอำเภอเมืองนนทบุรีครับก็ประสานให้กับตำรวจสายตรวจเข้าไปพื้นที่ไปตรวจสอบเหตุการณ์
ไปถึงเนี่ยมีพลเมืองดีไปช่วยกันจับกลุ่มผู้ก่อเหตุเอาไว้ได้เป็นผู้ชายชื่อว่านายขวัญชัยทันธารานนท์อายุสามสิบเก้าปี
ยังมีของกลางคือมีดคัตเตอร์อยู่ในมือนะฮะความยาวสักประมาณสิบห้าเซนได้แล้วก็โทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่อง
คนเจ็บเนี่ยนะฮะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้วครับ ทีนี้ก็จากการไปสอบปากคำนายธนโชติปริญญารุ่งเรืองซึ่งเป็นคนขับสองแถว
แล้วก็เป็นคนเห็นเหตุการณ์ก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขาก็ขับรถมีผู้เสียหายนั่งมาด้วยโดยสารมาจากท่าน้ำบางศรีเมืองก็วิ่งไปตามถนนบางกรวยไซน้อย
แล้วก็ไปกลับรถที่บริเวณหน้าโรงพยาบาลบางกรวยนะครับแล้วก็ย้อนกลับมาเส้นทางเดิม พอไปถึงที่บริเวณสี่แยกบางสีทองก็มีผู้ก่อเหตุคือนายขวัญชัยเนี่ยเรียกเหมือนเป็นเป็นผู้โดยสารคนหนึ่งอะครับแล้วก็ขึ้นมานั่งพร้อมๆกันกับผู้เสียหาย
นายขวัญชัยจากที่เป็นผู้โดยสารนะฮะลุกขึ้นมาครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามกันนะ
ชกหน้าผู้เสียหายแล้วก็เอามีดคัตเตอร์เนี่ยไปกรีดที่หน้าเขาที่คอเขาที่แขนแย่งเอามือถือไปแล้วก็กระโดดลงจากรถวิ่งหนีไปครับ
คนขับสองแถวเขาเห็นหมดเลยเห็นจากกระจกมองหลังก็เลยจอดแล้วก็ตะโกนให้ชาวบ้านช่วยกันจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุนะไปฟังเสียงพลเมืองดีที่เขาช่วยกันหน่อยครับ

ถามแม่ของคนเจ็บคือนางพรทิพย์ปริวัณตาอายุห้าสิบสี่ปี

เพราะว่าลูกชายนั้นได้บอกมาอีกทีหนึ่งไปฟังคุณแม่เลยครับ

เขาขึ้นมาเสร็จแล้วเขาก็ตบตบ
แล้วก็เขาก็เห็นอะไรขาวแว๊บ
ปาดแก้มปาดคอปาดแขน

น้องก็วิ่งตามลงมาแล้วก็ วินพวกวินมอไซค์ใกล้นั้นเขาก็เลยช่วยกันล้อมจับไว้
ตอนประมาณตีหนึ่งก็ไปแจ้งความพอดูน้องเสร็จแล้วก็ไปแจ้งความ
ตำรวจก็บอกว่าเขาก็ยังไม่ยังไม่ได้สอบสวนคนนั้นเลย
แล้วก็ถามว่าคนร้ายเขาเมาหรือว่าอะไรเขาก็บอกว่า ก็ก็ยังไม่ได้ตรวจ
ก็ยังไม่ได้ตรวจแต่ว่าท่าทางไม่ค่อยดีเท่าไหร่อายุให้ดูในบัตรประชาชนอายุตั้งสี่สิบแล้วค่ะ
รถน่ะน้องเขานั่งมาน่ะมีไม่มีผู้โดยสารเลยมีเขาคนเดียวแล้วคนนี้ขึ้นมา
มันก็เลยก่อเหตุได้ง่ายแต่ถ้าแต่ถ้ารถสองแถวเนี่ยนะมันมีกระเป๋าหรือมีคนนั่งอยู่ด้วย
ก็คงไม่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นนะคะ
เนี่ยฮะก็ใครจะไปทราบต้องเห็นเป็นผู้ชายเหมือนกันอะนะก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นโจรอะไรนะฮะ
เบื้องต้นตำรวจก็รวบรวมหลักฐานแล้วก็ตั้งข้อกล่าวหานะฮะชิงทรัพย์โดยมีอาวุธเป็นเหตุ
ทำให้ผู้อื่นนั้นเป็นอันตรายบาดเจ็บสาหัสครับแล้วก็พกพาอาวุธมีดติดตัวไปในเมืองหมู่บ้าน
หรือทางสาธารณะโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตนะก็แจ้งไปกับผู้ก่อเหตุคือในขวัญชัย
แล้วก็คุมตัวไปฝากค้างต่อสารจังหวัดนนทบุรีต่อไปแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมาย
ต้องเตือนคุณผู้ชมนะขับนั่งรถไปต้องระวังด้วย
ใช่ไปไหนมาไหนมองซ้ายมองขวาให้ดีนะคะต้องระวังตัว